คุณผู้ชมค่ะอันนี้งานแต่งเดี๋ยวเรารอลุ้นกัน
แต่อันนี้เดี๋ยวกำลังจะมีงานแต่งเกิดขึ้นแน่นอน

ปุ๊บปั๊บมากเพิ่งเล่าข่าวไปปุ๊บขอแต่งงานปุ๊บแต่งแล้วเหรอ

ทำไมต้องแบบช้าด้วยล่ะรีบไปเลยนะคะ
วานนี้ค่ะเจอเจ้าตัวในงานอีเวนต์เนี่ยต้องบอกว่าออร่าความเป็นเจ้าสาวมันพุ่งมากแม่
เธอบอกว่าวินาทีนั้นมันดีใจมากแต่ว่าตื่นเต้น
คือตอนที่แบบโมเมนต์เจ้าบ่าวเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานเธอบอกว่าหูดับไปเลยนะ

มันควรจะแบบตื่นเต้นมาก เออนะคะ
แล้วก็ได้ยินอีกทีนึงตอนที่เพื่อนบอกว่า
คนจะแบบหูดับไปแล้วต้องทำยังไงต่อนะ
ที่บอกว่าดีใจกับโมเมนต์นี้นะคะก็เป็นเพราะว่า
ไม่คิดว่าแฟนหนุ่มจะคุกเข่าขอแต่งค่ะในวันฉลองปาร์ตี้สละโสดนี่แหละ
เพราะได้มีการพูดคุยว่าจะแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะได้เตรียมเรื่องงานแต่งเนี่ยไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซึ่งจะมีพิธีมงคลในวันที่สองธันวาคมนี้ค่ะ
โดยเป็นพิธีภายในครอบครัวนะคะแล้วก็เพื่อนสนิทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนจะไปฉลองวิวากันอีกครั้งนะที่ภูเก็ตในวันที่สี่ธันวาคมค่ะ

คุยกันมาแล้วว่าจะแต่งงานกันแล้วก็คือยังไม่ได้มีโอกาสที่เขาจะขอแต่งงาน
เพราะว่ามันเป็นความตกลงการตกลงของผู้ใหญ่

นึกออกไหมแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ ไม่ทำอะไรแบบนี้
เราเราก็ร้องไห้เนอะเพราะว่าเราเห็นเขาก็เหมือนน้ำตาคอเหมือนกัน
ตอนนั้นคือตื้อไปหมดเลยแต่รู้ว่าแบบ
เราเห็นหน้าเขาแล้วเหมือนมันดับแล้วเราก็แบบเอออิ่มเอม happy
ส่วนเรื่องมีทายาทเดี๋ยวแป๊บนึงละกัน
ขอใช้ชีวิตคู่นะสักหนึ่งปีก่อน

หนึ่งนะปาร์ตี้สละโสดเฉียบแซ่บมากจริง
แล้วคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าเพื่อนเต็มใจจัดให้
รวมไปถึงว่าที่สามีเนี่ยคุณสาเนี่ยนะในอนาคตเนี่ยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยจัดด้วย
ไม่ต้องไปดรามงดราม่าว่าทำไมมีฝรงฝรั่งมาอะไรที่จะ
ไม่เขาแบบว่าทำแบบว่าหยอกว่าที่เจ้าสาว
แฮปปี้ยินดีกับเธอด้วยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ